กองทัพต้องเดินด้วยท้องกินมันให้อิ่มไปเลย

เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยว

ถ้าเกิดว่ามาไม่เจอเจ้าของเนี่ยให้คุณไปลวกก๋วยเตี๋ยวทานเองใช่ไหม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

มันต้องทานกับก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้นะมันถึงจะเข้ากันนะคุณเนาะ แล้วน้ำกระดูกหมูของเขาเนี่ยมันจะมีความหวานหอมเครื่องเทศที่ใส่รวมกันอยู่ในน้ำซุปนะคะ และที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างที่บอกก็คือกากหมู มีมา ตั้งแต่รุ่นคุณแม่มาจนถึงปัจจุบันนี้เจียวเอง สดใหม่ทุกวันแต่ ถ้ามาปุ๊บกาถูกต้อง อืม อืมครับ อา กหมูหมดก็คือหมดอดกิน อ้าวก็เขาเจียว ปัดโธ่นึกว่าจะมีมาเพิ่ม
วันละสิบกิโลกรัมเท่านั้น เอง อ๋อ ใช่เพราะคนทานก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็จะต้องสั่งกากหมูแยกอยู่แล้วแหละนะเห็นแบบ นี้นะคะชามใหญ่โตที่น้องๆทานอยู่เนี่ยชามละยี่สิบบาทคุณ ที่ขายในราคานี้เนี่ยคุณพี่เขาบอกว่าเพราะว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านอยู่ใกล้กับโรงเรียน คือลูกค้าส่วนใหญ่คุณเห็นไหมยังเป็นนักเรียนคอซองอยู่เลยใช่ไหมคะเวโอ้โฮ ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ขาย หมดเลยใช่ไหม? เหรอครับ ค่ะ ถูกมาก ค่ะ อ๋อครับ เออ ลาเขาจะทานก๋วยเตี๋ยวหรือทานอาหารแต่ละทีเนี่ยเขา ยี่สิบบาทก็เพียงพอ อืม
เองนะคะเนี่ยค่ะน้องหนูได้เรียนคณิตศาสตร์ไปด้วยหลังจากออกจากห้องเรียนของหนูชามหนึ่งยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะน้ำอีกสิบบาทสามสิบบาทค่ะให้แบงค์ร้อยทรอนเจ็ดสิบบาทค่ะคุณป้าอ้าวโจคิดเองไปเลยนะคะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาทำเงินแค่สองคนคือไม่มีลูกจ้างอ๋อท
ขายไปจนกี่โมงรู้ไหมคุณกี่โมงฮะจนน้ำซุปหมดไว้ขายกันไปหรือว่าโทรสอบถามเส้นทางกันได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะอือหมายเลขเนี้ยนะครับจะได้ไม่หลงขายจนน้ำซุปหมดเหรอใช่ไม่มีเติมเหรอเปิดแปดโมงเช้าขายจนกว่าน้ำซุปหมดเออแต่ถ้าบางวันกากหมูหมดก่อนก็อยากขายต่ออ๋อ
จนกว่าน้ำซุปจะหมดงงไหม ไม่งงกากหมูมันขายดีอยู่แล้วคุณ เวลา ทานก๋วยเตี๋ยว เรือใช่ ไหม งงแล้ว ค่ะ อาจจะหมด ก่อน ใช่ ไหม เออเออ บาง คนไปสั่งนี่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวกินแต่กากหมู นั่นเชียว งับ ไม่ได้ เอาเกาเหลา กับกากหมูยังอร่อยเลยอะเอาจริงๆเพราะว่าร้าน นี้เขาเจียวแบบวันต่อวันสดใหม่แล้วกากหมูที่เจียวใหม่มันจะหอม กรอบ อืม วันนี้ต้อง ไปกินแล้วล่ะคุณ ไปกินก๋วยเตี๋ยว อืม แล้วมันดูกรอบมากเลยอุ๊ย น่ารับทานใช่ ท้องร้องโคกคาก ๆ กันเลยทีเดียว โอ้